เมื่อเช้าไม่ค่อยตื่นเต้นตื่นเต้น

ก็รู้สึกว่ามีความสุข

ประตูสุดท้ายเราได้บอกเขาว่าอะไรไหมครับ บอกว่า จะ
ถึงแล้วครับของ เป็นไงในฐานะ

ค่ะ ก็ดีใจค่ะ

คนแล้วก็รู้สึกอบอุ่นเป็นวัน

ที่ป่านกับวุ้นมีความสุขมากๆในชีวิต

ก็รู้สึกว่ายินดีไปกับเราด้วยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า มันอธิบายไม่ถูกอะค่ะมันมีความสุขมาก สองปีใช่ไหมครับที่ผม เป็นไงฮะ ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเออเราต้องแต่งงานกัน
แล้วหลังจากคบมาสองปีอย่างเงี้ยครับ ค่ะ คือจริงๆสำหรับป่านกับพุทธนะคะสองปี ถ้า
ถามบางคนถามว่าแบบเร็วไปไหมหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าถามป่านนะคะป่านรู้สึกว่าจริงๆแล้วเรื่องของระยะเวลาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราค่อนข้างชัดเจนแล้วก็รู้สึกว่า
คนนี้แหละคือคนที่ใช่แล้วเราอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยก็คือเรื่องของความรู้สึกภายในคือทุกครั้งเวลาเราเรารู้สึกดีๆกับใครสักคน
หรือว่าเรามีแฟนหรือเรามีความรัก
จะมีความรู้สึกหนึ่งเรารู้สึกว่าคนเนี้ยเราอยากอยู่กับเขาไปตลอดชีวิตซึ่ง

วุฒิก็รู้สึกอย่างนั้นว่าเออเราถึงเวลาอยากจะ มั่นใจในผู้หญิงคนนี้แล้วหรือไงครับ ก็

มันมันไม่ได้สำคัญมากเท่าไหร่

เราพูดคุยกันมันทำให้เรารู้สึกว่าเรา

มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรามั่นใจ

คือสำหรับเจ้าบ่าวของเราเป็นพ่อของลูก

มันก็มีอยู่เหตุการณ์เดียว ยังไง คือจริง
แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหนักๆในชีวิตหรือว่าจะเป็นเรื่องเบาๆ คือคนเราทุกวันนี้ค่ะเวลาเราออกไปทำงานมันจะมีความเหนื่อยล้าทางกายอยู่แล้ว
ปั่นกลับมาปั่นได้คุยกับวุฒิแล้วปั่นรู้สึกว่าความเหนื่อยตรงนั้นน่ะมันผ่อนคลาย
แล้วมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรือหรือสองครั้งที่เรารู้สึกมันเป็นอย่างนั้นในทุกครั้ง
และทุกครั้งที่เวลาเราเกิดปัญหาในชีวิตอะคนที่เราอยากเล่าและอยากแชร์ก็คือวุฒิ

สิ่งที่เราทำให้เราข้ามผ่านปัญหาได้ส่วนหนึ่ง ก็คือเขาเขาคอยอยู่ข้างเราเขาคอยให้คำปรึกษา
ข่าวแรงๆก่อนหน้านี้คือทำให้พิสูจน์รักของเราได้เยอะ คืออันนั้นเป็นการพิสูจน์ความรักของเราสองคนแบบแบบเริ่มต้น แต่สำหรับพี่ๆหลาย ๆ คนหรือว่าหลาย ๆ คนที่ติดตามชีวิตของเราสองคน
ว่าปัญหานั้นคือปัญหาค่อนข้างใหญ่ มันไม่ใช่แค่เรื่องระหว่างเราสองคนแล้ว
ทีนี้เป็นเรื่องที่ถูกจับตามองจากคนทั้งประเทศใช่ไหมคะ
ณตอนนั้นหนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็เป็นกำลังใจให้หนูสองคนผ่านตรงนั้นมา
แล้วณวันเนี้ยหนูสองคนผ่านณจุดนั้นมาแล้ว
ก็รู้สึกว่านี่แหละก็คือบทพิสูจน์ไม่ได้พิสูจน์แค่หนูกับหมีสองคน
แต่ว่าพิสูจน์ให้พวกพี่ๆทุกคนได้เห็นด้วยว่าหนูกับวุฒิสามารถจับมือและผ่านปัญหาตรงนั้นมาได้
ฝากฝากเจ้าสาวกับยังไงบ้างไหมคะ ก็มีพูด
ครับพูดเมื่อเช้าบอกว่า ฝากดูแลแทนสาวแทนแม่ด้วยนะ ฝากเจ้าสาวดูแล
ก็ฝั่งวุฒิเขาจะเป็นห่วงวุฒิค่ะเพราะว่าวุฒิเป็นคนใจร้อนอะไรเงี้ย
ว่าพอมาอยู่กับหนูได้ ได้เห็นพัฒนาการของวุฒิหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของวุฒิในเรื่องของความใจร้อน ความหัวร้อน
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ค่อนข้างสบายใจขึ้นมีแต่บอกว่า

มีจดทะเบียนสมรสเลยไหมคะ จดทะเบียนสม
รสตอนนี้เราสองคนยังติด

ก็อาจจะหาวันเวลาที่เหมาะสม
ในการไปจดทะเบียนสมรสหลังจากนี้อีกทีหนึ่ง

ยังค่ะ ก็น่าจะเปลี่ยนนามสกุล

แล้วก็ยังใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงของปานอยู่ค่ะอาจจะยังต้อง
แชทเจอก่อน น้อง น้องเหรอคะ?
อย่างที่พวกพี่ๆเห็นว่าเราสองคนนี่เที่ยวกัน โหดมากอาจจะ
ขอเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวแบบ
เป็นแฟนกันก่อนแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันเป็นสามีภรรยา
แบบวัยรุ่นก่อนที่มี
น่าจะสักสองปีประมาณนั้นค่ะ
สองปี เดี๋ยวว่ากัน ถามถึงชุดงานของเราหน่อย ชุดวันนี้ของเราดูเป็น อะไรนะคะ
ชุดวันนี้ใช่ไหมคะก็อันนี้พี่ดีไซเนอร์เป็นคนเป็นคนออกแบบให้จากไลฟ์สไตล์ของป่าน
อย่างที่เขาเห็นว่าปันกับวุฒิเนี่ยชอบดำน้ำมากๆ
ก็จะมีพวกน้องหอยน้องปูน้องปลามาอยู่บนชุด
แบบแอเรียลนิดนึงค่ะ ถูกใจเราเลยไหมครับ

ไม่ได้มีธีมงานที่ชัดเจนนะคะ
เพียงแต่ว่าปั่นมีการแบบเลือกโทนสีที่ปั่นอยากให้เป็น
แล้วก็ความต้องการที่เขาอยากให้ให้ให้โทนของงานออกมาเป็นแนว

คืออันนี้ตอนที่ผ่าน ตอนที่ผ่านแบบบอกพี่

สีแบบเย็นๆฟ้าๆเขียวๆน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บอกพี่เขาไปทุกอย่างก็เลยเกิดมาเป็นทีมงานของวันนี้ด้วย
แล้ววันนี้จะมีสักกี่ชุดครับสำหรับชุดเจ้าสาว
วันนี้ของป่านมีทั้งหมดห้าชุดค่ะ

ชุดงานอีกหนึ่งชุดแล้วก็ after อีกหนึ่งชุด
คืออย่างที่มันบอกว่าทะเลเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเป็นสถานที่ที่เราสองคนชื่นชอบใช่ไหมคะ
อะมันไม่ได้น่ากลัวแต่มันกลับโรแมนติก ด้วยซ้ำ

แต่ว่าเห็นแม่ก็เดินยิ้มออกมา

เพราะว่าตัวปันเองไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเป็นคนซน
ใหญ่อาจจะแบบไปเน้นเป็นอย่างอื่นทองอะไรอย่างนี้มากกว่า อะ

เลยคืออยู่เราต้องดูธุรกิจร้านกาแฟด้วยอะค่ะก็จะ
อยู่ไม่ไกลจากร้านกาแฟมากค่ะ ก็จะพักอา

ก็จะไม่ได้เสพ ทำงาน ทำงาน

ก็ปกติเหมือนเหมือนที่ คู่รักเขาจะให้กัน

ไม่แน่ ยังไงจะจะให้ไปยึดติดกับคำสัญญาคือก็มีตามประเพณี
ตามสิ่งที่แบบเขาเขาเรียกอะไรงาน

ร้านวีดงาม

อะไรกับเขาไหม ก็ก็มี
บอกก็บอกว่า จะพยายาม

แล้วก็ดื้อให้น้อยลง แล้วก็พยายามจะให้อยู่อยู่ในตู้อยู่ในทาง ไม่ได้ดื้อนะหมายถึงว่าเขา
แบบชอบซนอะไรอย่างเงี้ย มีแผนจะไปฮันนีมูนที่ไหนไหมคะ ฮันนีมูนเหรอคะคิดไว้

ของปั่นกับวุฒิก็อย่างที่รู้ว่าชอบดำน้ำใช่ไหมคะก็
แพลนว่าจะไปทะเลเพียงแต่ว่าณช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมสภาพอากาศ
อาจจะไม่อำนวยอาจจะเป็นช่วงหลังจากนี้
ตอนนี้ก็หลังจากเสร็จงานก็ทำงานไปก่อน
แล้วก็มีโอกาสที่เหมาะสม สภาพอากาศดีก็จะไปทะเลเหมือนกันค่ะ
เขาหวานอยู่แล้ว

กับคนเจ้าบ่าว เจ้าบ่าว เจ้าบ่าว
คือ ตอบ เออ

ฉลองฉลอง
ถามอะไรผิดเหรอ

อ่า
เดียวนิดเดียว

อภิชัยนั่นแหละ
อาจจะให้เขาหอม อ่า หอมแก้มเออ

ยังไม่ออก

แล้วแหละ อ่าเสียบ

โอเค
ยืน
ยืนเลยครับยืน เลย ใช่ยืนหอมแก้ม ยืน หอมแก้มเหรอคะหรือว่า

จ้า

ได้มา
เหมือนเดิมทุกอย่าง